ไปดูเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการกันหน่อยครับ
ผู้ชายคนนี้ถูกหนุ่มอายุรุ่นราวคราวลูกนะ
มาทำร้ายร่างกายครับชักปืนขู่จะยิง
หลังจากนั้นครับเอามีดออกมาขู่จะแทง
ลูกชายของคุณลุงคนนี้ออกมาช่วย
โดนลูกหลงบาดเจ็บดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

นายจำลองคือไม่จำลองนะนี่ทำจริงหมดทุกดอกเลยนะคะเนี่ย

คุณลุงที่อายุเป็นรุ่นราวคราวพ่อของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็คือแก่กว่าคราวพ่อแล้วอะ
และผู้ก่อเหตุลูกศรสีแดงครับ

แล้วสักพักหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนครับ
แล้วลูกชายของนายจำลองก็มาช่วยพ่อ
ปรากฏว่าตัวเองก็ถูกลุกหลงนะฮะ
การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ
ย้ำอีกครั้งวงจรปิดจับภาพวินาที

โมงเย็นเมื่อวันที่ หก เมษายนครับ
ผู้ชายหัวร้อนก็คือลูกศรสีแดงที่ชี้นั่นนะฮะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้านายจำลอง

หนุ่มหัวร้อนเนี่ยกลับไปเอาปืนและกลับมาขู่จะยิง นี่ ไงเห็นไหมเหมือนกับพกอะไรเหน็บอะไรไว้อะ นี่นี่นี่ลุกขึ้นมาเห็น ไหม เหน็บเหน็บไว้ที่เอวอะแล้วก็ยังมีการหาเรื่องกันอีก
เข้าไปยื้อแย่งปืนและตะลุมบอลกัน
ลูกชายของนายจำลองเนี่ย

ถูกผู้ก่อเหตุใช้มีดฟัน
คือพอเขาหักข้อมือเอาปืนเหวี่ยงออกมาได้ปั๊บ
เขาหยิบมีดออกมาต่อฮะคนก่อเหตุ

แล้วก็ปรากฏว่าโดนหักมีดยื้อกันไปแย่งกันมา

โดนแทงเข้าไปฮะลูกชายนายจำลองที่จะไปช่วยพ่อ

ตำรวจสภ.บางปูครับไปตรวจสอบครับ
นายอำพลอายุ ยี่สิบหก มีแผลฉีกขาดที่หลังหูขวา

มีแผลฉีกขาดที่นิ้วทั้งสี่นิ้วเลยนะฮะ
และนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย
มีชาวบ้านยืนมุงล้อมรอบ
นายฮรินครับคนก่อเหตุอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
มีบาดแผลตามเนื้อตามตัวและของกลางก็คือมีดยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัด ค่ะ
แล้วก็มีปืนอีกหนึ่งกระบอกอ่านี่มีดเล่มนี้

ของกลางสำคัญสองชิ้น
นายจำลองอายุ ห้าสิบสอง ปีครับผู้ชายเสื้อเหลืองในคลิป

ก่อนเกิดเหตุนั่งสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มองหน้าเขาแล้วเบิ้ลรถใส่
ขี่รถย้อนไปมาแบบนี้หลายรอบ
ก่อนที่จะหยุดรถแล้วเดินมาจ้องหน้า
เขาก็เลยถามว่าเป็นอะไรมองหน้าบ่อยทำไม
ผู้ก่อเหตุไม่พอใจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกู

ไม่ถึงห้านาทีขี่ย้อนกลับมา
คราวนี้ชักปืนออกมาทำท่าจะยิงลูกชายของเขา

เพื่อจะเบี่ยงเบนวิถีกระสุนเพื่อความปลอดภัย
ผู้ก่อเหตุใช้มืออีกข้างชักมีดขึ้นมาฟันหลังหู
ของลูกชายตัวเองจนบาดเจ็บ
นายจำลองเล่านะฮะก็คือตัวของนายอำพลที่มาช่วยพ่อนั่นแหละ
จังหวะนั้นกู้ภัยมาถึงครับช่วยกันล็อกตัวผู้ก่อเหตุ
แต่ก็ถูกลุกหลงจากคมมีดฮะ
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บเบื้องต้นก็
ทั้งตัวคนก่อเหตุคนที่ไปช่วยล็อก
แล้วก็ตัวของนายอำพลลูกชายนายจำลองด้วยครับ ค่ะ มันบอกว่าแล้วมึงจะทำไมอะบอกเดี๋ยวมึงรอกูเดี๋ยวแล้วแป๊บเดียวไม่ถึงห้าทีมันจอดรถได้มันชักปืนชักปืนจะยิงผม

จะแทงผมลูกชายก็หักมือหักมือมันยกมือขึ้นแล้วมันก็ฟันลงมาเลยก็เข้าไปตรงนี้ ลูกชายไปโรงพยาบาลอยู่ คนเจ็บเจ็บที่ไหนโดนโดนตรงไหนบ้างอะ โดนหัวแล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วยกันล็อกมือมันก็สะบัดมีดสะบัดมีดบาดสี่นิ้วหมดเลย ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุนะครับไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักครับ
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่ฮะ โอ้โหใจเย็นๆครับ
เข้าใจว่าอากาศร้อนแต่ว่าอารมณ์อย่าร้อน
จนกระทั่งแบบเนี่ยสติหลุดแล้วก็สุดท้ายเกิดเหตุการณ์ความรุนแรง